รายงานตัวตามสิ่งที่มีมา

ดังนั้นเนี่ยถ้ามีหมายจับมาหรือยังไงมา
ก็เป็นหน้าที่ของต้องปรึกษาทางด้านทนายทีหนึ่ง

ถ้าย้อนเวลากลับมาได้ก็ดีใจภาคภูมิใจที่เรามีส่วนหนึ่ง

มีส่วนช่วยรัฐในการบำรุงประเทศ
แล้วก็การซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหลายท่านเนี่ย
จะลงข่าวว่าครูชอบเล่นการพนันนะครับ

การซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยเป็นการช่วยรัฐ
แล้วก็สิ่งที่ถูกรางวัล
ส่วนใหญ่ผมจะเอามาให้ทุนนักเรียนนะครับ

ไม่ได้เอามาส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้มาใช้ในครอบครัวครับ

วันนี้ออกมาอีกแล้วครูปรีชาปล่อยเงินกู้
ครูไม่มีรายได้จะต้องปล่อยเงินกู้แล้วครับ

เหมือนเดิมเอาเอา
น้อยก่อนดีกว่าตอนนี้เนอะให้เลยวันที่ยี่สิบแปดไปแล้วแล้วก็

ก็น่าเชื่อว่ามีความคืบหน้ามากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
พรุ่งนี้คือคำตอบ พรุ่งนี้บ่ายโมงพบกันครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพรุ่งนี้บ่ายโมงพบกันนะคะ
พบกันคือไปพบกับท่านนะคะเพราะว่าท่านจะแถลงข่าวนะคะคุณผู้ชม
ว่าตกลงแล้ว สามสิบ ล้านที่ว่านี้ลอตเตอรี่แค่ปึกเล็กๆปึกเดียวเนี่ย
ตกลงเป็นของใครกันแน่นะคะมาตามนัดแน่ค่ะ
บ่ายโมงตรงวันพรุ่งนี้พบตรเป็นคนแถลงเอง
แต่ว่าในระหว่างนี้ค่ะคุณผู้ชมก่อนที่ท่านจะแถลง
ซึ่งเราไม่แน่ใจว่าท่านจะแถลงละเอียดยิบทุกประเด็นที่เกี่ยวข้องกับตัวละครทุกตัว
ด้วยตัวเองทั้งหมดหรือไม่พรุ่งนี้นะคะไม่แน่ใจ
หรือว่าจะปล่อยให้นักข่าวสักถามเป็นรายบุคคลทีละประเด็นทีละประเด็น
ก็ยังไม่รู้รูปแบบว่าจะเอาออกมาแบบไหนนะคะ
แต่ว่ามันมีหลายประเด็นที่มันยังคั่งค้างอยู่
รอก่อนพบตลแถลง
คำให้สัมภาษณ์ของพยานทางฝั่งครูปรีชาทุกคนยังเป็นไปในลักษณะเดียวกันนะคะ
คือยังมั่นใจตัวครูเองครูก็ยังมั่นใจ
ในขณะที่ทนายสิทธากับหมวดจรูนเนี่ยพูดน้อยลงนะคะ
พูดน้อยลงก็อยากให้รอการแถลง
เพราะว่าก่อนอันนี้ก็ให้ข้อมูลกันมาบานค่ะคุณผู้ชมบานเลย
สำหรับทางฝั่งหมวดจรูนนะคะ
ทีนี้เราจะคุยกับท่านนี้
วันนี้คุณผู้ชมจะเจออาจารย์ปรเมฆ
พรุ่งนี้คุณผู้ชมจะเจออาจารย์ปรเมฆ
เอาสิคะไม่ใครก็ใครเบื่อกันไปก่อนค่ะ
รองอธิบดีอายการสำนักงานชี้ขาดคดีสำนักงานอัยการสูงสุดนะคะ

เพราะเราอาจจะไม่ได้คุยเรื่องเนื้อหา
ซ้ำซากในมุมเดิมที่เราเคยคุยกันมาหลายเดือน
แต่มันต้องถามแล้วว่าจุดต่อจุดมันเกิดอะไรขึ้น
อาจารย์เอาแบบนี้เรียนเคยถามอาจารย์แล้วเหมือนกันว่า
มันเป็นท่วงทำนองไหมทุกคนแบบมั่นใจอย่างนี้นะคะ
หรือแม้กระทั่งมันเป็นท่วงทำนองการทำคดีไหม
มันมีคลิปเสียงออกมามีเอกสารหลุดออกมา
คือเนี่ยเรียนไม่เข้าใจวิธีการสู้คดีกันนอกศาลค่ะอาจารย์
ใช่เป็นการสู้คดีกันนอกศาลที่จริงแล้วที่จริงก็คือหมายความว่า
การที่มันมีอะไรออกมาให้ได้เห็นบ้างเนี่ย
ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นฝีมือใครนะแต่ที่เราคุยกันเนี่ย
เราคุย จริงขออภัยจริงเราคุยในทางวิชาการมากกว่า
ที่เราคุยกันอยู่นี่นะในการชี้พยานการวิเคราะห์พยานการให้เห็น
แล้วเอาข้อเท็จจริงโดยทางธรรมชาติ
ผมมันอยู่สำนักนีโอคลาสสิกเน้นตามธรรมชาติ

อันนี้โอคลาสสิกคือพูดตามธรรมชาติใช่ไหม
เราดูที่มันออกมานะครับอย่างที่เมื่อวานผมก็ดูคุณจอมขวัญดูแล้วโอเค
ก็ลำดับเหตุการณ์ ซึ่งพรุ่งนี้เนี่ยถ้าถ้า ท่านผบตรชี้แล้วนะ
ว่าเป็นยังไงเนี่ยขึ้นลำดับเหตุการณ์เนี่ย
ผมว่าจะมีอะไรชัดเจนมากกว่านี้อีก
เอางี้ก่อน ยังไม่ เมื่อวานก็ลำดับแล้วแต่ยังไม่ครบ
เพราะว่าขึ้นอยู่กับเสียงการให้สัมภาษณ์ว่ามีครบทุกเม็ดไหม
บางทีไปให้สัมภาษณ์เดี่ยวที่อื่น
บางทีเป็นข้อมูลที่มาเฉพาะตัวรายลักษณอักษรนะคะ

ถ้าเอาในแง่ของกระแสหรือว่ามุมมองของคนที่มองข่าวนี้
เชื่อว่าพรุ่งนี้ไม่น่าพลิก

แต่ทำไมไม่ว่าจะเป็นตัวละครที่ชื่อคุณฟ้า
หลายเจ๊ที่ขายลอตเตอรี่
แม้กระทั่งตัวครูปีชายังมั่นใจเหมือนเดิม

คือมันเป็นการต่อสู้ทางคดีนะ
คนจะต่อสู้คดีบอกแพ้ไม่ได้ไง
ทุกคนจะพูดอย่างนี้แหละแพ้ไม่ได้
สมมุตินะสมมุติว่าเอาทุกท่านเอาชื่อทุกท่านออกไปก่อน
สมมุติมีใครสักคนหนึ่งที่อยู่ในคดีดัง
อยู่ในสื่อตลอดเวลามาเป็นระยะเวลาหลายเดือน

เขาก็ยังจะต้องให้สัมภาษณ์หนักแน่นเหมือนเดิมเหรอ?
ก็ต้องดันต่อไปไงดันจนให้สุดสายป่าน
ผมบอกแล้วว่าคดีนี้มันพยายามจะใช้
เครื่องมือทางกระบวนการยุติธรรมหลายระดับ

ใช้ทั้งตำรวจใช้ทั้งคนที่เกี่ยวข้อง

มาสร้างสถานการณ์ขึ้นมาให้ได้
แต่เสียงพบตรเนี่ยเสียงพบตร.
เสียงผู้บัญชาการเสียงผู้บังคับการที่ทำงานทุกท่านเนี่ย
มันจะไม่แข็งจนเขาหวาดเสียวเหรอคะ
ถ้าสู้คดีกันแล้วยังฝืนต่อไปค่ะ
ก็ธรรมชาติขึ้นจากลงจากหลังเสือไม่ได้

พยานแต่วันนี้ที่เคยอธิบายคุณจอมขวัญ

พยานหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันไม่ได้พิสูจน์ว่าใครผิดหรือถูก

แต่มันพิสูจน์ข้อเท็จจริงว่าจริงหรือไม่จริง
อย่างเช่นว่าการใช้การโทรศัพท์มือถือเนี่ย
เราอะยี่ห้อดังเนี่ยไปไหนมันก็รู้หมดถูกไหม

มี่มันก็ปรากฏได้นะครับ
ยี่ห้อไม่ดังแต่ถ้าโทรเมื่อไหร่เนี่ย
เบสสเตชั่นมันจะจับได้เลยว่าอยู่บริเวณไหน

แล้วมันบอกระยะเวลาการเคลื่อนที่ของคน
ต่อไปถ้าใครอยากจะเป็นอาชญากรเก่งนะ
ต้องไม่มีโทรศัพท์มือถือเอาพูดกันตรง

แต่ไม่มีโทรศัพท์มือถือคุณก็ติดต่อพักพวกไม่ได้
สะดวกแต่ไม่สบายคิดจะทำผิด
ตรงนี้คือเราเข้าใจว่าตำรวจสอบสวนกลางก็ดี
กองปราบก็ดีพยายามพิสูจน์
พิสูจน์ว่าใครพูดจริงพูดไม่จริงอันที่หนึ่งนะ

เพราะฉะนั้นผมเดานะผมเดาทำไมเขาเรียกพยานแค่เจ็ดปาก

ช่วงเวลาที่อ้างเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่

เอกสารไม่หลุดออกมาหมดหรอกมั้งคะ
ไม่หรอกถ้าเรียกสำนวนไปเนี่ยนะ
ในสำนวนมันต้องมีคำให้การของทุกคน

จะมีหมายเลขโทรศัพท์เคลื่อนที่สำหรับการติด
อาจารย์วิเคราะห์หรืออาจารย์บอก
วิเคราะห์ คือในคำให้
การเนี่ยในคำให้การทุกคำให้การ วิอาญามันเขียนเอาไว้ประมวลกฎหมายวิธีความอาญาต้องระบุชื่อที่อยู่หมายเลขโทรศัพท์ที่สามารถติดต่อพยาน
ได้อันนี้ต้องส่งสารนะ
สารเวลามีเวลาพยานไม่มาเขาจะตามถูก
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมกำลังเดาเอา

ผมต้องสงสัยเขาบอกมีพยานตั้งสี่
ทำไมผู้บัญชาการสอบสวนกลางหรือกองปราบ

มันเช็คอะไรใช่ไหม
แล้วมันเช็คเราก็มีข่าวเช็คช่วงเวลา
เช็คสถานที่ที่อยู่คนนั้นบอกเห็น
แต่พอเช็คก็จริงไม่ได้อยู่ตรงนั้น
ไม่อยู่ตรงนั้นมันไม่ใช่กล้องวงจรปิดด้วยนะ

อาจารย์ค่ะถ้าสมมุติเราลองไล่เรียงเส้นเรื่องดูนะคะ
ขอเอาท้ายก่อนเริ่มพูดจากท้าย
สิ่งที่คุณฟ้าที่บอกว่าสนิทกับพี่สาวของครูเนี่ย
บอกว่ามีหลักฐานเด็ดด้วยจะมัดหมวดจรูนเนี่ยนะคะ
แม้กระทั่งตัวครูปรีชาบอกว่ามี
แต่ไม่บอกหรอกเดี๋ยวไว้ใช้ในศาล
ไม่ว่าจะเป็นบุคคลหรือว่าพยานหลักฐานอื่นก็ตามเนี่ย
คำถามคือไม่ต้องให้ชั้นตำรวจได้ใช่ไหม
ไปใช้ในตอนขึ้นศาลเป็นสารชั้นต้นเลยก็ได้ถูกไหม?
แต่เป็นผมผมให้แล้ว แต่ว่ามันก็ยังไม่ถือว่าเลยขั้นตอนแรกไปนะคะอาจารย์ไม่ให้ ไม่ไว้ใจตำรวจได้ไหมล่ะตำตำรวจเหมือนดูเข้าข้างใครก็ไม่รู้ไม่ให้เดี๋ยวไปให้ถึงผู้ พิพากษาก่อนเราก็ไปให้ท่านได้ไหมคะไม่หรอก คือ คือคืออย่างนี้ มาตราหนึ่งร้อยสามสิบสามพนักงานสอบสวนมีอำนาจเรียกผู้เสียหาย
หรือบุคคลอื่นใดที่เห็นว่าถ้อยคำเป็นประโยชน์
ทีนี้เขาอาจจะวิเคราะห์ก่อนคนนี้ไม่มีประโยชน์
หมายถึงตำรวจวิเคราะห์เหรอคะ?
ตำรวจก็ต้องวิเคราะห์ไม่ใช่ตำรวจจะเรียกใครก็ได้นะ
ต้องเรียกว่าถ้อยคำของเขาเนี่ยอาจเป็นประโยชน์ต่อการต่อการสอบสวน

เขาก็ไม่เรียกเรียกไปทำไมเสียเวลา
อาจารย์เคยเจอคดีไหนไหมคะตลอดอายุงานของอาจารย์สี่สิบกว่าปีเนี่ยนะ
อาจารย์เคยเจอไหมแบบคนที่สู้คดีแล้วไม่ไว้ใจตำรวจ

สิ่งที่มีทั้งหมดที่ดีที่สุดชัวร์ที่สุดไปสู้กันในศาลมีไหมคะ?

ถ้าคุณมีพยานหลักฐานคุณต้องแสดงตั้งแต่ต้น
ไม่ใช่คุณเก็บเอาไว้แล้วมาเปิดเผยเอาตอนคดีจะตัดสิน
คนเราเนี่ยมีพยานหลักฐานต้องแสดง
วิทยามาตราหนึ่งร้อยสามสิบสี่พนักงานสอบสวนต้องให้โอกาสผู้ต้องหา
หรือใครก็ตามใจที่แสดงข้อเท็จจริงให้กับตัวเอง

นี่ไงที่เวลาตำรวจสอบปั๊บไปถึงให้การกับตำรวจเนี่ย
ชอบแบบดูหนังฝรั่งไงให้การตำรวจ
คุณมีสิทธิ์จะให้การนั้นก็ได้ไม่ให้การให้การใช้ยัน

ขอให้การปฏิเสธรายละเอียดให้การชั้นศาลติดตารางหมดเลย

เพราะมันไม่มีข้อเท็จจริงที่ปรากฏตั้งแต่ต้น
มันมีผลต่อการจะสั่งฟ้องไม่สั่งฟ้องของอายการด้วยซ้ำ
มันมีผลต่อการลงโทษของการรับฟังพยานของศาลด้วย

ผมจะรู้ได้ยังไงว่าคุณมาแสดงเอาตอนนี้

ดาบตำรวจสองคนโรงพักภาษีเจริญหาวัตถุข่มขืนผู้ต้องหา
พอขอลื้อฟื้นคดีศาลบอกว่าคุณเป็นคุณเป็นตำรวจ

คุณควรจะแจ้งพนักงานสอบสวน
ว่าผู้หญิงเด็กผู้หญิงคนนี้ให้การเท็จ

ไม่ใช่ปล่อยจนสารดีกาตัดสินไปแล้วยี่สิบปี
อยู่ก็มาร้องแรกแหกกระเชอว่า

คือการรับฟังพยานหลักฐานของศาลเขาก็มองอย่างนี้ด้วย
งั้นเอาใหม่ที่อาจารย์พูดมาแบบนี้
อาจารย์กำลังมองว่าสิ่งที่
พยานทางฝั่งครูปีชาพูดหรือแม้

มันอาจจะมีก็ได้ไม่มีก็ได้

มันเท่ากับว่าความน่าเชื่อถือมันลดลงไป
อย่างคุณอะไรนะเมื่อกี้ที่พูดถึง
คุณฟ้า คุณฟ้า คุณฟ้า คุณฟ้าเนี่ยโผล่มาตอนไหน
ครูฟ้าโผล่มาช่วงหลังนิดนึง

จะจะเทียบว่าอะไรมันมีจุดหัวเลี้ยวหัวต่อใช่ไหม
คุณฟ้าเนี่ยมาบอกว่าฟังคลิปทั้งหมด

ได้ยินแต่บอกว่ามีตั้งสองพันห้าร้อยคลิป
ถ้าสองพันห้าร้อยคลิปเนี่ยฟังกันหูตูบเลยนะ

อาจารย์ตั้งข้อสังเกตในประสบการณ์ของอายการ
ถ้าคุณฟ้าได้ฟังแล้วคุณฟ้าต้องไปพบพนักงานสอบสวนล่ะนะครับต้องไปพบพนักงานสอบสวนโต้แย้งเลยโต้แย้งเลยโต้แย้งทันที
อาจารย์ตอนนี้สิ่งที่กำลังจะมีการแถลงในวันพรุ่งนี้

คืออะไรที่คนมองอยู่ตอนนี้คิดว่าน่าจะออกอย่างนั้นแหละ

เพราะฉะนั้นแปลว่าหวยเป็นของหมวดจรูนถูกไหมคะพรุ่งนี้

ข้อเท็จจริงมันฟังมาผมก็ฟังว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
ยิ่งมีเอกสารมีคลิปลับที่หลุดที่ใครบอกว่าปลอมหรืออะไร

แต่ผมฟังจากพยานหลักฐานเนี่ย
ผมกำลังคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น

ทีนี้ค่ะอาจารย์มาทางฝั่งหมวดจรูนบ้าง
จรูนกับทนายตั้มหลังสงวนท่าที
แล้วก็ค่อนข้างจะจำกัดคำพูดของตัวเอง

เถียงไปเถียงก็ทำไมไม่ต้องเถียงหรอก

เห็นทำดีอยู่อย่างหนึ่งก็เอาโทรศัพท์มาให้

ผมบอกว่าถ้ามีคลิปเสียงที่เหลืออยู่ชัดเป๊ะ

ผบตรจะได้ไม่ต้องแถลงพรุ่งนี้
คุณผู้ชมคะในวันพรุ่งนี้เนี่ยเนื้อหาที่ท่านจักรทิพย์จะแถลงแน่นอนคือว่า

แต่ทีนี้เนื้อหาไม่รู้จะกวาดไปถึงใครบ้าง
ไม่ทราบอันนั้นไม่รู้ว่าจะมีแค่หมวดจรูนกับครูปรีชาหรือแวดล้อมหมวดจรูนและครูปรีชา
หรือมีเจ้าพนักงานอย่างน้อยสามนายที่ถูกเด้ง

ก็เห็นเอกสารที่ออกมาที่ถามเอามาได้ยังไงเนี่ยเอกสารลับเนี่ย
แต่ผมว่าไม่ปลอมหรอกนะเอกสารนี้ไม่ปลอม
อาจจะมีคนที่รู้แล้วแอบส่งอะไรเนี่ย
แต่ดูเนื้อเรื่องของของที่เขาเขียนเนี่ย มันก็สอดรับนะ
ที่ผมบอกไม่ปลอมเนี่ยเพราะมันสอดรับกับ
พฤติกรรมของสำนักงานตำรวจแห่งชาติสั่งย้าย
คนหนึ่งไปอีกที่หนึ่งอีกสองคนหนึ่งมาอีกที่หนึ่ง
มีการแถลงถึงการทำหน้าที่ของตำรวจด้วยเนี่ยนะคะ
เรียนถามแบบคนที่ไม่รู้หรอกว่าข้างในเขาเป็นยังไง
แต่ก็มีคนทวงถามเหมือนกันว่า

คือต้องเข้าใจว่า แต่ฟันเอาแบบเบาะ

ถูกมองในแง่ของการต้องปฏิรูปต้องปฏิรูป
ไม่โปร่งใสปฏิรูปไม่โปร่งใส
วันนี้ผมคิดว่าท่านพบตร.

เพราะผมดูตั้งแต่คดีก่อนหน้านี้คดีคดีที่ภาคใต้แปดศพคดีน้องนิชา
เดินมาเป็นลำดับเนี่ยผมว่าเขากำลังทำให้ให้สังคมเชื่อว่า
สำนักงานตำรวจแห่งชาติยังพึ่งได้อยู่
เพราะฉะนั้นอะไรที่มันไม่ดีเนี่ยผมว่าเขาตัดแน่ เขาตัดแน่
เสียนิ้วก้อยรักษาองค์กรก็ต้องเสีย
ไอ้การปฏิรูปนั้นแรงกดดันปฏิรูปก็จะลดลงไม่ไว้หน้าใคร

ใช่ผมมองอย่างนี้ถ้าเขาไม่ไว้หน้าใครตรงไปตรงมาเนี่ย
แรงกดดันปฏิรูปก็จะลดลง
คุณผู้ชมเดี๋ยวพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเนี่ย
เดี๋ยวฉันจะกลับมาที่เนื้อหาบางส่วนที่เรายังไม่ได้พูดถึงก่อนหน้านี้นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการสั่งให้มี มีการสั่งให้มีการอายัดนะคะ
หรือว่าในส่วนของรองผู้กำกับที่ไปสารเพื่อพบผู้พิพากษา
เรียนไม่แน่ใจว่ามันเป็นขั้นตอนปกติที่ทำได้หรือไม่เดี๋ยวกลับมา
แล้วจะถามเผื่อด้วยโอ้อาจารย์จะบอกว่ากาญจนบุรีเราค้างคาอยู่อีกหนึ่งคดีที่อาจารย์เคยมาวิเคราะห์ไว้นะคะ
เดี๋ยวเอาหวยให้จบก่อนเสือดำต้องมานะคะอาจารย์
อาจารย์มั่นใจนักหนาตอนนี้ไม่เห็นมีใครมั่นใจเหมือนอาจารย์ปรเมฆเลยนะคะ
พักก่อนนะคะเดี๋ยวกลับมาเรื่องหวยต่อก่อนค่ะ
คุณผู้ชมคะคราวก่อนเนี่ยเราอิงจากเอกสารที่ออกมาเป็นข่าวนะคะ
คุณผู้ชมที่บอกว่ามีคนสั่งให้มีการสอบสวนพยานปากต่างๆให้กลมกลืน
ซึ่งอาจารย์ประเมฆก็บอกว่า มันก็เป็นไปได้ แต่มันจะบอกการเปลี่ยนแปลงเอาไว้ด้วย
ใช่ไหมคะจะให้เห็นว่าที่มันเปลี่ยนแปลงมันอะไรอย่าง
ไรเพราะมันบันทึกมันต้องบันทึกแล้วของเก่าต้องไม่ทิ้ง
แต่ในนี้บอกว่าของเก่าฉีกทิ้ง
อาจารย์ทีนี้พออ่านไล่มาอันนี้เรายังไม่ ได้พูดถึงครับ
ก็คือเรื่องของการแก้ไขเอกสารแบบวันที่ย้อนหลัง

อันนี้ผิดกฎหมายเป็นการปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบ
ผิดกฎหมายปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบเลยแหละ
ทีนี้ค่ะอาจารย์เรามาดูเอกสารนี้ที่พูดถึงไว้
มีการพูดถึงคุณดุษฎีคุณกุ้ง
ตอนแรกเราเราคิดว่าเธอคือคนที่มาเป็นพยานที่ตำรวจภาคเจ็ดแถลง
ว่าเป็นคนที่เห็นว่ามีคนก้มเก็บลอตเตอรี่ได้
คนเดิมทำงานที่เดิมกลายเป็นคนเห็นเจ็ดสองหกในกระเป๋าครู
แต่ว่าล่าสุดจากการสอบเสร็จแล้วออกมาให้ข่าว
คุณกุ้งดุษฎีเนี่ยบอกว่าไม่ได้บอกแบบนั้น
บอกว่าขอแบ่งสองหกมาจากแผงเดียวกัน

แล้วตำรวจสอบยังไงล่ะผม ก็มึนไปหมดเลยเนี่ย เดี๋ยวอะ

คือตอนแรกที่จะอธิบายที่เราเคยเถียงกันเล็กน้อยถึงปานกลาง
ว่าถ้ามันตั้งก่อหารับของโจรกับยักยอกของตกเนี่ย

แต่การตั้งข้อหาอย่างนี้ในความหมายของการดำเนินคดีแปลว่า
ไม่มีพยานเห็นขณะคนเก็บของตก
นะครับแล้วแต่รู้ว่าของที่มัน

ถ้าเป็นของเขาอยู่ในความครอบครองของคุณจรูน
เท่ากับคุณจรูนรับของโจร

ใครจะพูดว่าเก็บของตกเนี่ยนะ

เป็นคนเห็นนี่ตกลงหายไปไหนคะ

ทีนี้ของของคุณคุณ

ที่บอกว่าเห็นตั้งแต่ทีแรกแล้วมาไม่เห็น

เดี๋ยวเอาการไปเจอด้วยนะ
คือพูด ถึงวันที่แปดธันวาคม นะคะว่า อืมอืม
ท่านรองท่านรองภูมิกับ

เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวค่อยกลับมาเจอกุ้งนะคะ

ไม่มีสารไหนให้คำปรึกษาตำรวจหรอก

เขาจะตัดสินเขาให้คำปรึกษาได้ยังไง
ขนาดเชิญท่านไปตอบคำถามชาวบ้าน

ผมบอกให้การอย่างนี้ทำให้สารเสียหาย
มาตรฐานศาลเขาไม่เคยให้คำปรึกษา

ก็ ท่านผู้พิพากษา

ให้พบเพื่อปรึกษานี่ไปกันใหญ่แล้ว

ผมว่าตำรวจประเทศไหนแล้วเขาจะไปปรึกษาศาล
เขาไม่ปรึกษาตำรวจต้องปรึกษาผม

อ้าวแล้วถ้าตำรวจมาปรึกษาอายการ
อ้าวแล้วไม่ผิดจรรยาบรรณจริยธรรมอัยการเหรอคะ? ไม่ผิด
ฝ่ายเดียวกันคือการสอบสวนและการฟ้องร้อง
ในฝ่ายเดียวกันอายการจะแนะนำว่า
พยานหลักฐานพอหรือไม่พอควรจะสอบอะไร

ในงานยังไงส่งให้อายการต้องคุยกันอยู่แล้ว
แล้วนี่ก็คุยงานไม่ใช่เหรอที่ว่าเนี่ย

ไปที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อปรึกษาผู้พิพากษา
เกี่ยวกับอำนาจการอายัดบัญชีของพนักงานสอบสวน

ซึ่งระหว่างรอพบผู้พิพากษาก็เจอ
คุณดุษฎีหรือคุณกุ้งเจ้าที่ศาล

ยิ่งเขาอยู่ในห้องทำงานของเขาเนี่ย

ต้องนัดก่อนไม่ใช่ใครอยู่ดีดุ่มเข้าไปแล้วก็
อันนี้เดี๋ยวก็ต้องถามอีกไปกี่โมง

นอกเนี่ยเขาไม่ให้พบหรอก

ทำนั้นนี้ไม่ถูกสารก็จะเรียกมาเตือน

ต้องนัด แล้วบางที อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้

เพราะต้องขึ้นนั่งพิจารณาคดีเป็นวัน

แต่มันผิดวิสัยที่ตำรวจ

ส่วนตัวพบได้อาจจะคุยเรื่องอื่น

ผมรู้จักผู้ภาษาหัวหน้าศาลเพื่อนกันเลยนะ

เพียงแต่เราบอกว่าวันนี้เราจะฟ้องสักกี่เรื่อง

เราแค่ประสานงานเพื่อให้งานมันสมูทเดินไป

เจอคุณกุ้งเนี่ยคุณกุ้งเป็นเจ้าหน้าที่ศาลใช่ไหม

ผมต้องถามต่อไปแล้วทำไมมาบอกแค่รองภูมิกับ

แล้วคดีเรื่องนี้เขาบอกเจอวันที่แปดใช่ไหม

ต้นเดือนพฤศจิกาปลายเดือนพฤศจิกา

ก็กว่าเรื่องมันจะเปิดมาเห็นตัวละครใหม่ไง

ข่าวมันดังถ้าผมเกี่ยวข้อง
ผมเห็นเนี่ยผมต้องบอกตำรวจแล้ว

ที่จะเป็นพยานให้คดีนี้หรือเปล่า

ครับ อ้าวแล้วยังไงต่อล่ะ

พยานปากนี้มาได้ยังไง

พอรองภูมิกลับไปเจอไปเจอไปเจอไปทำไมถึงไปเจอ

รองผู้กำกับเนี่ยนะไม่ค่อยไปศาล
นะขนาดเรียกเป็นพยานยังไม่ค่อยไปเลย

เด็กเขาไปฝากเด็กคือร้อยโทร้อยเอกเนี่ยไป

ถ้าตำรวจไปที่ลงไปที่ศาลบ่อยเนี่ยนะ

พวกร้อยองค์ร้อยเอกเนี่ยจะรู้จักเยอะ

ถ้าคุณกุ้งเธอทราบอย่างนั้น
เธอบอกว่าไปขอแบ่งใช่ไหม

คือคุณกุ้งเนี่ยบอกว่าอยู่ในเหตุการณ์
ขณะที่ครูปีชามารับสลาก

และเห็นว่าสลากมีเลข
โผล่มาจากกระเป๋าครูปีชาด้วย

คือพยานคือท่านรองภูมิกับก็เลยมาบอก
พนักงานสอบสวน

ตอนไหนแบ่งซื้อตอนไหน
อาจารย์ไม่ใช่คุณกุ้งไงนี่จอมขวัญ

ซื้อตอนไหน คนจะแบ่งซื้อกันมันต้องรู้จักไหม

ผมไม่รู้จักคุณจอมขวัญเดินคุณจอมขวัญซื้อขอแบ่งหน่อย

ไม่หมายถึงเขาเห็นบนแผงเห็นบนแผง
ไปกันใหญ่แล้วเห็นเป็นแผงเมื่อกี้เห็นในกระเป๋านี่กลายเป็นแผงแล้ว
ใช่ไงคือเนี่ยก็จะบอกว่าตัวคุณกุ้งเองก็เลยออกมาให้ข่าว
บอกว่าไม่ได้บอกซะหน่อยว่าเห็นเจ็ดสองหกอ่า

อันนี้พยายามจะบอกดิฉันว่านี่แหละที่น่าสงสัยใช่ไหม
นี่ไงว่าเอามาหนึ่งนะ
ถ้าเห็นกันแล้วเห็นบนแผงหรือเห็นในกระเป๋าแล้วขอแบ่ง

ถ้าเขาหยิบไปทั้งแผงเขาไม่ให้หรอกครับ
คนที่เขาซื้อเนี่ยเขาไม่ให้อยู่แล้ว

คุณจอมขวัญครับขอปรเมฆสักสองใบได้ไหม

แต่ถ้าไม่รู้จักคุณจำขวัญก็คงมองหน้า
วิเคราะห์กันในเชิงวิชาการ

เอามาสอบเป็นพยานเมื่อไหร่

เรียกพัชริดามาสอบถามเกี่ยวกับข้อเท็จจริงที่นางดุษฎีเล่า
เออแล้วเรียกดุษฎีไหม

เดี๋ยวจะบอกว่าซึ่งรัตนาพรกับพัชริดาเนี่ย

ก็รู้จักดุษฎีเห็นเหตุการณ์จริงก็ดุษฎีก็ต้องรู้จักสิ
รู้จักของสามสองสามคนนี้แม่ค้านี้สิ

อาจารย์ปรเมฆกำลังจะพูดว่าอะไรดีกว่า

อาจารย์คิดว่าอาจารย์กำลังจะบอกเรียนว่าอะไรคะ?

ใช่ คือความไม่น่าเชื่อถือ ถ้าดุษฎีเห็นเมื่อกี้ผมขึ้นต้นไว้ไงหรือหรืออะไรคะ
มาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสอง พยานหลักฐาน หนึ่งร้อยสามสิบ
พนักงานสวนมีอำนาจเรียกผู้เสียหาย
หรือบุคคลอื่นใดที่ถ้อยคำเขาเป็นประโยชน์

ก็ในเมื่อรู้แล้วทำไมไม่เรียกมาสอบล่ะ
แล้วไปเรียกสามคนนู้นมาสามคนบอกรู้จัก
แล้วผมที่ผมถามเรียกคุณดุษฎีหรือคุณกุ้งเนี่ยมาสอบเมื่อไหร่
รู้ว่าเขาเป็นพยานที่มีประโยชน์ตั้งแต่วันที่แปดธันวา
ถ้าเอาตามเอกสารนี้เนี่ยนะคะอาจารย์ เดี๋ยวเรากลับมาว่ากัน
แต่ดิฉันขอประเด็นตั้งต้น
เขาจะทำกัน ไม่ใช่ จะไปหาผู้พิพากษา โดยเฉพาะไปหาผู้พิพากษาที่ศาล โดยเฉพาะไปหาผู้พิพากษาที่ศาล

แต่ถ้าไปหาอายการอันนี้เข้าใจได้เพราะทำงานด้วยกัน

ก็คือว่าในระดับรองผู้อำกับเนี่ย

จะเป็นยศตำแหน่งที่ปฏิบัติการ
อันนี้จะน่าสงสัยหรือเปล่าไม่รู้นะทีนี้เดี๋ยวอาจารย์จะกลับมาพูดถึงคุณดุษฎีอีกนิดหน่อยก็ได้แล้วแต่
แต่ที่ฉันจะไปพรุ่งนี้แล้ว จะไปพรุ่งนี้แล้วพรุ่งนี้สมมติสมมติ ไปไหน
สมมุติว่าเป็นของคุณลุงจรูน ครูปีชาเจ๊บ้าบินเจ๊พัด เจ๊เกียว แล้วอีกบานตะโก้เลยเนี่ยนะคะ
ใครก็แล้วแต่ จะโดนข้อหาอะไรสมมุติก่อนนะคะคุณผู้ชมเพราะยังไม่ได้แถลงนะคะแต่ คุยเผื่อครับ โอเค
เดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาถ้าเป็นของหมวดจรูนครูโดนอะไรสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นี้ที่เถียงกับอาจารย์เนี่ยนะคะคือเราอิงตามเอกสาร
ที่รองภูมิกับเนี่ยพูดถึงการปรากฏตัวของดุษฎีนะคะในจังหวะที่ท่านไปรอพบ
ผู้พิพากษาที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรี และดุษฎีก็มาเล่าให้ฟังเพราะรู้จักกัน ครับ ครับ อืม
แล้วทีนี้ท่านก็เลยไปบอกพนักงานสอบสวนแล้วก็เลยมีการยืนยันโดยแม่ค้าสองคน
แต่รองภูมิกับจำไม่ได้ว่าครูปีชาเนี่ยมาด้วยหรือเปล่านะคะทีนี้อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ย
ฉันจะบอกว่าอาจารย์แต่ทุกอย่างที่มันอยู่และที่เราพูดกันถึงเนี่ยมันต้องถูก
มันต้องถูกลบทิ้งไปแล้วนะเพราะคุณดุษฎีบอกว่าเธอไม่ได้บอกแบบนี้
ถ้ามันปรากฏอยู่ในสำนวนการสอบสวนมันลบทิ้งไม่ได้ คุณคุณดุษฎีบอกก็ก็ดิฉันไม่ได้บอกแบบนี้ค่ะ
คำถามว่าตอนที่คุณดุษฎีไปสอบปากคำเนี่ยพูดอย่างที่ที่รองภูมิกับว่าหรือเปล่า
คือผมบอกว่าถ้าคุณดุษฎีเคยให้การอย่างที่ท่านรองผู้กำกับว่านะครับ
แล้วอยู่มาเปลี่ยนคำให้การใหม่บอกฉันไม่ได้เห็นในกระเป๋า
ฉันอยู่ที่แผงไปอีกเรื่องแล้วนะไปอีกเรื่องหนึ่งนะ
มันจะไม่อยู่กับร่องกับรอยเราบอกจะเขียคำให้การนั้นทิ้งไม่ได้
เพราะคำให้การนั้นกับคำให้การใหม่ไม่ตรงกัน
ไม่รู้ว่าส่วนใดส่วนหนึ่งเป็นเท็จ

พรุ่งนี้จะเห็นหน้าเราสองคนอีกครั้งแต่ว่ามารายการสดนะคะ

อาจารย์เรียนถามเผื่อเลยก่อนพบตรจากทิพย์แถลง
อาจารย์พรุ่งนี้สมมุติสมมุติ
ตเตอรี่เป็นของหมวดจรูนครูปีชาและ พยานของครู

แจ้งความดำเนินคดีมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับ
ให้การเท็จและกันแกล้งให้บุคคลต้องรับโทษในทางอาญาทั้งทั้ง

แล้วจะหนักเบาแค่ไหนยังไงคะ ก็หลายปีอยู่

และที่เราเคยคุยกันว่าจริงแล้วคดีที่นำไปตอนนี้คือคดีแพ่งนะ

คดีแพ่งก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของคดีแพ่งไป
แต่ผมบอกนะหลักการเนี่ย

คดีแพ่งกับคดีอาญาไม่แย้ง
แปลว่าตอนนี้คดีแพ่งก็รอคดีอาญาอยู่ใช่ไหม

ไม่มีผลอะไรเพราะเรื่องนี้เรื่องเดียวกัน

อาจารย์ในส่วนของพยาน

ก็ยันไปเถอะไม่เป็นไร ก็ยันไปเถอะ
คือกำลังจะถามว่าความหนักเบา

หรือว่าหลังจากที่พบตรแถลงเนี่ย

แต่ยังไม่ได้เรียกผู้ต้องหามาสอบ

อย่างเป็นทางการเหมือนกับบอกคุณจรูน
ยักยอกของตกหรือรับของโจร

ของครูปรีชาเนี่ยผมเข้าใจว่า
เขาไปแจ้งความไว้แต่ยังไม่ได้เรียกครูปีชา

ที่มีข่าวออกหมายจับมาถามจับได้ไหมโทษมันเกินกว่าสามปีจับได้แต่ต้องมีพยานหลักฐานตามสมควรน่าเชื่อว่าบุคคลนั้นกระทำความผิด ใช่ไหม อาจารย์เรื่อง เรื่องเรื่องที่มีข่าวบอกขอออกหมายจับหรือออกหมายเรียกอะไรก็แล้วแต่มีมีความหมายใดๆต่อคดีนี้ไหมคะ ไม่มีหรอกคือการออกหมายจับบางทีเขาอาจจะมองว่าไม่อยากให้ไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานหรือเปล่า ไม่จำเป็นไม่ จำเป็นออกหมายเรียกในคดี อะแล้วมันไม่ต้องออกหมายเรียกก่อนสองครั้งเหรออย่างที่เรา จำได้
เกินสามปีนี่ออกหมายเรียก

ดูที่โทษคดีอัตราโทษจำคุกเกินกว่าสามปี
และมีพยานหลักฐานน่าเชื่อว่า

การที่จะมีการไปดำเนินการขอหมายพรุ่งนี้เนี่ย

หรือตำรวจพยายามจะบอกเรื่องราวอะไรเรา

หรอกเขาคงจะอยากได้ตัวมาสอบสวน

ก็จะออกหมายเรียกก็ได้แต่ถ้าเขาเห็นว่าออกหมายเรียก

เดี๋ยวจะมีการยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน

ที่ถูกอายัดเอาไว้ใช่ไหมอาจารย์

คดีจบเลยไหมยี่สิบกว่าล้าน

อาจจะไม่จำเป็นหรอกถ้าสมมุติว่า
มีการพิสูจน์ได้ว่าใครเป็นเจ้าของ

ขอให้สารเพิกถอนการอายัดก็ได้

ก็นั่งมองอยู่ไงคืออายัดซ้ำ

ถ้าสมมุติมีอำนาจอายัดทำไมต้องไปขอสารให้อายัดอีก

มีเจ้าหน้าที่ไปสมคบคิดกันด้วยเนี่ย

ใช้อำนาจทางศาลเป็นเครื่องมือ

เป็นของหมวดจรูนหรือเป็นของครูปีชา

ทั้งคู่เหมือนกับอ้างสิทธิ์ในนี้ได้
เพราะว่าครูปีชาบอกให้แม่ค้าเก็บไว้
แต่แม่ค้าลืมไปขายให้หมวดจรูน

คือมันจะผูกกันเข้าไปแบบนี้ได้ไหมอาจารย์

มันมีคนพูดเหมือนกันว่ามันเป็นเรื่องของ
แม่ค้ามโนเอาเองหรือเปล่า

คุณครูฝันไปด้วย

พรุ่งนี้เป็นไปได้ไหมที่มันจะไม่ซ้ายหรือขวา
ไม่หรอก มันจะกลางได้ไหม

ผู้บังคับการไม่ถูกย้ายหรอกครับ

อาจารย์จะบอกว่าเรื่องนี้ลอตเตอรี่

ดิฉันเชื่อว่าพบตรจากทิพย์อาจจะแถลงละเอียด

คงจะต้องบอกไปถึงพยานคนไหนที่เขาไม่เชื่อ

เราเคยฟังตอนที่เคลียร์ไปแล้วคดีครูจอมทรัพย์

เป็นฉากฉากฉากพรุ่งนี้ไม่รู้พบตรมาแนวไหนนะ

คือวันนี้ผมเชื่ออยู่อย่างหนึ่งนะ ที่ผมเห็นด้วยตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เขาจะต้องอธิบายเรื่องที่เกิดขึ้น ให้ประชาชนหายสงสัย เพื่อให้ประชา ค่ะ

ให้ข้อเท็จจริงมันเคลียร์แล้วมีเหตุผล

ส่วนคนสองฝ่ายก็คือคนที่ขัดแย้งกัน
นี่คือแนวตำรวจที่ทำมาใช่ ครับ แล้วก็ข้อกฎหมาย

พรุ่งนี้เราต้องมาสดนะเราไม่ค้างสถานีนะ
แต่ที่แน่มีอีกสองคนเตรียมค้างสถานี

แล้วพรุ่งนี้สองท่านจะจัดรายการพิเศษเรื่องนี้ด้วย

เราสองสามคนต้องได้สักห้าบาทสิบบาทแล้วค่ะ
เป็นใครก็แล้วแต่วันนี้ขอบคุณอาจารย์ปรเมฆ
ยินดีครับสวัสดีครับ หมดเวลาของถามตรงค่ะ
อีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ